ถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะกำลังเดินทางอยู่

เจอน้าแอดน้าแอดคาราบาวอะ ใช่คุณจะตะโกนว่ายังไง เจอน้าแอด เดินไปเดิ
น้องใบตองเจอน้าแอดต้องตะโกนว่าอะไรนะ
บัวลอย เจ้าเพื่อนอยาก มาแจกหมวกกันน็อก
ถูกต้องเลยค่ะ จริงอะค่ะ แอดตัวจริง
ขยี้ตาสามทีไม่ได้ฝันไปนี่คือน้าแอดตัวจริงเสียงจริง
น้าแอดเนี่ยนะคะเขาจับมือร่วมกับตำรวจจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เขามาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรตามโครงการสวมหมวกนิรภัยร้อย
ก็ได้รับความร่วมมือจาก

ที่มาแจกหมวกกันน็อกให้กับพี่น้องประชาชนสองร้อยห้าสิบใบ

มาแล้วมาแล้วมาเจอดงเจอด่านไม่มีหมวกใช่ไหมครับ
นี่ครับเอาหมวกกลับไปด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
สำหรับพี่น้องทุกคน นี่หมวกกันน็อกอุ้ยสวยๆแล้วมีลายเซ็นให้อีกอะคุณเออแบบนี้แบบนี้
เหมือนลงยันยังไงอย่างนั้น เป็นยันนะแอด
คุณเจอน้าแอดคุณจะตะโกนว่าอะไร?
น้าเอดหมวกกันน็อก นี่
นี่มารอต่อคิวเจอน้าแอดเลยเนี่ย
นี่มาขอลายเซ็นหรือว่ามารับหมวกกันน็อกนะคะ
คือปราบปลื้มอะนะ เป็นด่านตรวจที่ทุกคนอยากเข้า
ใช่ปกติเนี่ยเจอตำรวจฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าคิดก่อน
ใช่แต่ว่าด่านนี้นี่คือต้องขอจอดเลย
ต้องขอแวะเลยนะคะมาเจอกับน้าแอดด้วยได้หมวกกันน็อกฟรีด้วยแหม
แบบนี้ก็ปราบปลื้มดีใจกันไปทั่วหน้าทีเดียวได้เจอนักร้องเพื่อชีวิตคนดังของประเทศไทย
ไปฟังน้าแอดให้สัมภาษณ์หน่อยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวดีนี้ค่ะ
ฝากความห่วงใยมาถึงแฟนรายการตลอดข่าวและผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ทุกคนด้วย
อย่าลืมนะคะสวมใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งที่ขับรถหรือซ้อนรถก็ตาม
เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองรวมถึงเพื่อนร่วมทางด้วย
ใช่แล้วน้าแอดบอกว่าน้าแอดอยากเห็นคนไทยใส่หมวก
ต้องอย่างนี้สวมหมวกนิรภัยหมวกกันน็อกแบบนี้ ถูกต้องที่สุดแล้ว ค่ะค่ะ อ่า
ปลอดภัยด้วยเท่ด้วยถูกต้องนะคะ